คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูความพร้อมของกกตในแต่ละจังหวัดกันบ้างนะคะว่าสำหรับวันพรุ่งนี้
สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะไปดูที่แรกกันที่เชียงใหม่ก่อน
เพราะว่ากรกตประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพร้อมแล้วสำหรับการลงประชามติวันพรุ่งนี้
ยืนยันนะคะว่าจะใช้หีบกระดาษแบบเดิมที่เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
บรรยากาศวันสุดท้ายก่อนถึงวันออกเสียงประชามติที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต่างกว่า สองพันหกร้อยสี่สิบห้า หน่วยได้มีการจัดเตรียมสถานที่ค่ะ
พร้อมตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์นะคะเพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดในวันออกเสียงประชามติที่จะถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
นายสรรยูมีทองคำในอำเภอเมืองเชียงใหม่ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการการออกเสียงประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่
แจกจ่ายอุปกรณ์ให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงประชามติทั้ง สามร้อยห้า หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเมือง
ซึ่งแบ่งการรับอุปกรณ์สำหรับใช้ในการออกเสียงประชามติเป็นภาคเช้าและภาคบ่าย
เนื่องจากอำเภอเมืองค่ะมีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากถึงหนึ่งล้านสองแสนคน
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงมากที่สุดจากทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ
โดยบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ขณะที่นายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่
ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยการจัดเตรียมสถานที่หน่วยออกเสียงนอกเขตจังหวัด
ซึ่งจุดนี้ค่ะก็มีประชาชนมาลงทะเบียนไว้เพื่อใช้สิทธิ์ออกเสียงมากกว่า หนึ่งหมื่น คน
ส่วนหีบบัตรออกเสียงของจังหวัดเชียงใหม่นะคะยังคงใช้เป็นกล่องกระดาษ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งสวเมื่อสองปีที่แล้ว
แต่ว่าเนื่องจากมีการเก็บพับแล้วก็รักษาเป็นอย่างดี
ทำให้กล่องกระดาษอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีการฉีกขาดไม่มีปลวกขึ้น
จึงสามารถนำกลับมาใช้งานได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมถุงพลาสติกขนาดใหญ่
เพื่อห่อกล่องป้องกันการเปียกฝนขณะขนย้ายอีกด้วยค่ะ
ไม่มีครับที่นี่เรายังใช้หีบกระดาษอยู่นะฮะยังใช้หีบกระดาษอยู่
แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยไม่มีแตกไม่มีหักครับเรียบร้อยดีครับผม
ตอนนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยืนยันนะครับ ทั้ง สองพันหกร้อยสี่สิบห้า หน่วยครับ
อย่างไรก็ตามนะคะทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่
รับนะคะว่ายังมีความกังวลใจค่ะในพื้นที่ที่ห่างไกล
แล้วก็ถิ่นธุรกันดาลที่มีอุปสรรคทางด้านเส้นทาง
อาจจะทำให้การลำเลียงวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกเสียงประชามตินั้น
ไปถึงล่าช้านะคะแต่ก็เชื่อนะคะว่าภายในคืนนี้
ทุกอย่างจะเสร็จสิ้นแล้วก็เรียบร้อยไปด้วยดี
พร้อมที่จะให้ประชาชนนั้นเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากภาคเหนือเราไปต่อกันที่ภาคอีสานกับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตอนนี้ก็ไปดูบริการเรื่องของความพร้อมในการจะลงประชามติกันวันพรุ่งนี้ที่ขอนแก่นนะครับ
ล่าสุดวันนี้ก็มีการส่งหีบบัตรลงประชามติแบบใหม่ไปให้กับแต่ละหน่วยแล้ว

บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีรายงานมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ขณะนี้ยังไม่มีการสร้างสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ใดที่น่าเป็นห่วง
ก่อนการลงประชามติอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็ยืนยันว่าทุกหน่วยนั้นมีความพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นทำความสะอาดพื้นที่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงประชามติ
เตรียมสถานที่ให้มีความพร้อมเป็นพิเศษ
เพราะว่าจุดนี้เป็นหน่วยออกเสียงนอกเขต
จัดอยู่ที่สาราผูกเสี่ยวหน้าสารากลางจังหวัด
ซึ่งมีประชาชนมาลงทะเบียนออกเสียงนอกเขตกว่า สี่พัน คน
จึงจัดแบ่งเป็นล็อกแยกเป็นภาคชัดเจน
เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ

ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็จะไปออกเสียงใช้สิทธิ์อย่างจุดนี้ด้วย
แตกต่างจากจุดอื่นที่สถานที่ออกเสียงยังไม่ได้จัดเตรียมอะไรมากนัก
เช่นที่อาคาร ยี่สิบห้า ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มีเพียงโต๊ะวางไว้แล้วก็ป้ายติดรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
คาดว่าจะจัดในวันพรุ่งนี้แต่เช้าครับ

ขณะการรับหีบบัตรแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการในแต่ละหน่วย
ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยไปรับอย่างคึกคัก
ทั้ง สองพันหกร้อย หน่วยในจังหวัดขอนแก่น
จะใช้หีบบัตรพลาสติกแบบใหม่ทั้งหมด

ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ที่บ้านของผู้อำนวยการหน่วย
ซึ่งเป็นข้าราชการระดับ สี่เจ็ด ขึ้นไป
ซึ่งนายอภินันจันอุปาละนะครับ
ผู้อำนวยการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น
ก็ยืนยันว่ามีความพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ยังไม่มีเหตุการณ์สร้างสถานการณ์ใดเกิดขึ้น
แล้วก็ไม่มีหน่วยไหนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ
คาดว่าพรุ่งนี้การลงประชามติในจังหวัดขอนแก่น

มีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละแปดสิบจากผู้มีสิทธิ์กว่าหนึ่งล้านสี่แสนคน
โดยที่อำเภอเมืองมากสุดคือ สามแสน กว่าคน
รองลงมาคืออำเภอชุมแพมีผู้มีสิทธิ์เกือบหนึ่งแสนคนครับ
จังหวัดขอนแก่นนั้นถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญของนักการเมืองในท้องที่
แล้วก็มีกลุ่มนักศึกษาแล้วก็กลุ่มต่างออกมาวิภาควิจารณ์
เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลก่อนหน้านี้กันอย่างคึกคัก
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์
แล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันของวันพรุ่งนี้

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณครับนี่เป็นสองจังหวัดแรกนะครับ
ตอนนี้เชียงใหม่พร้อมขอนแก่นก็พร้อม

ลบบุรีค่ะก็เตรียมความพร้อมแล้วเหมือนกันนะคะ
ทางด้านของคณะกรรมการประจำหน่วยก็ไปรับหีบบัตรนะคะ
รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ครบทุกหน่วยแล้วค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประพานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
บรรยากาศการเตรียมความพร้อมก่อนวันออกเสียงประชามติ
ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีตลอดทั้งวันที่ผ่านมาคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
โดยคณะกรรมการประจำหน่วยออกเสียงนั้นเข้ารับหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์
ไปครบเรียบร้อยแล้วทั้ง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า หน่วยค่ะ

คณะกรรมการประจำหน่วยออกเสียงประชามติในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี
เข้ารับหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์ออกเสียงประชามติ

โดยอำเภอเมืองลพบุรีนั้นมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก หน่วย
ซึ่งทั้งจังหวัดก็มี หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า หน่วยค่ะ
แล้วก็ได้รับหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เข้าไปตรวจสอบหน่วยออกเสียงประชามติ
นอกเขตจังหวัดที่บริเวณสนามกีฬาพระราเมศวร
หลังมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตมากถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
ปีนี้หน่วยออกเสียงนอกเขตจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่อง
ในการใช้เครื่องอ่านบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ในหน่วยออกเสียงนอกเขตจังหวัดค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองนะคะก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดสี่ตัวบริเวณด้านหน้าหน่วยค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสืบพงษ์ภาสยวันผู้บังคับการตำรวจภูธรลพบุรีเปิดเผยนะคะว่า
วันพรุ่งนี้ทุกหน่วยออกเสียงจะมีตำรวจหนึ่งนายประจำหน่วยพร้อมหน่วยเคลื่อนที่เร็วทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเพื่อดูแลความปลอดภัยค่ะ
เราส่งตำรวจไปทุกหน่วยนะครับ
แล้วทุกอำเภอ สิบเอ็ด อำเภอเนี่ยจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ชุดชุดละห้านายเป็นอย่างน้อยนะครับมาเสริมกำลังครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศการลงประชามติ
ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้ทางไทยรัฐทีวีค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดลพบุรีค่ะ

ไปดูที่จังหวัดสุราชธานีกันหน่อยค่ะ

เขาก็ระดมกำลังกวาดล้างอาทยากรรม
รวมถึงมีการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัย
เรื่องของความพร้อมต่างนานาด้วยนะคะ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดบรรยากาศล่าสุดกันเลยค่ะ

มาจากในพื้นที่เชิญค่ะ หลายหน่วยงานยังเตรียมความพร้อมกันอย่างคึกคักนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันพรุ่งนี้ครับท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
วจทหารและฝ่ายปกครองกว่า ห้าร้อย คนจัดแถวเตรียมความพร้อมปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมและตรวจสอบความเรียบร้อยในหน่วยออกเสียงประชามติทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ หน่วยทั่วจังหวัดท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย

เพื่อใช้เป็นศูนย์สั่งการและประสานงาน
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากรณีเกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่
ส่วนบรรยากาศการรับหีบในช่วงเช้าที่ผ่านมา

ที่แต่ละหน่วยเดินทางเข้ามารับหีบบัตรอย่างต่อเนื่อง
โดยที่นี่จะใช้หีบบัตรเป็นกล่องพลาสติกเหมือนกันทั่วทั้งจังหวัดนะครับ
ซึ่งการแจกจ่ายอุปกรณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องเขียน
ไม่ว่าจะเป็นปากกาและเทปกาวที่มีไม่เพียงพอ
ซึ่งเบื้องต้นได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้แต่ละอำเภอรับผิดชอบในการจัดหาต่อไปแล้ว
โดยนายสมพงษ์ตั้งเลิกผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า
หน่วยเลือกตั้งในจังหวัดมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ หน่วย
มีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน
ซึ่งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละหน่วยนั้นเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกประชาชน
พร้อมวางแผนสำรองในการรายงานผล
ในการทดสอบการรายงานผลคะแนนได้ครับ
โดยเบื้องต้นมีรายงานแล้วนะครับว่านายสุเทพนั้นจะเดินทาง
อาจจะเดินทางไปใช้สิทธิ์เป็นคนแรกๆในหน่วยเลือกตั้งด้วยครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี